เรื่องราวแล้วกันโอ้ยโยงใยกันมาไม่รู้จักจบจากสิ้น
ดราม่าซอจียอนค่ะนักแสดงสาวชาวเกาหลี

ก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวว่าพี่เป็ดเชิญยิ้มค่ะ
ก็ได้ปลดอ่าวกลางอากาศแล้วนะคะ

ซึ่งคนก็พุ่งเป้าไปเกี่ยวคุณพลตอานนท์หรือเปล่า
พี่พศเนี่ยไปยุแยงตะแคงรั่วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
พี่พศบอกว่าเปล่านะจ๊ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับฉันเลยค่ะ
ซึ่งแล้วก็ย้ำชัดเจนด้วยนะว่าไม่เคยใส่ร้ายสาวจียอนค่ะ
เป็นคนพูดเองด้วยว่าต้องการลดภาพการเป็นตลกนะคุณ
พอขอให้พี่พศเนี่ยปรับบทให้แล้วก็ยังมีข้อแม้ไม่ให้ก๊อฟเบนจพล
นักแสดงที่ร่วมงานด้วยที่เป็นประเด็นนะคะคุณ

เชื่อว่าอังคารหน้านี้นะคะสาวจียอนเนี่ย
มีคิวไปร่วมงานอีเวนต์ครั้งแรกด้วยค่ะหลังจากกลับมาจากเกาหลีนะคะ
รับรองว่านักข่าวทุกสำนักเนี่ยต้องไปรอทำข่าวเธออย่างแน่นอน
ไปเกาหลีเพราะว่าจัดการเรื่องเอกสารส่วนตัวนะคะ
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเธอขอหลบไปพักใจหรือเปล่า